คดีที่เกิดขึ้นกับนายเมธารัฐจันสว่างหรือว่านายตั้น

ที่ตอนที่อยู่ที่บ้านในคืนวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
มีชุดเฉพาะกิจของฝ่ายปกครองอำเภอเมืองเลยเนี่ย
เข้าไปเจ็ดคนนะฮะบอกว่าไปตรวจค้นยาเสพติด
แล้วก็ยิงเขาทำร้ายเขานะครับ
สุดท้ายแล้วเขาเสียชีวิตนะครับ
คนนี้มามอบตัวสองคนอีกห้าคนยังไม่คืบหน้าเลยนะ
ในการดำเนินคดีสองคนได้ประกันตัวออกไปอีก
วันนี้ญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้าน
เขาก็เลยรวมตัวกันนะครับเจ็ดสิบคนได้นะครับ
นำโลงศพของนายเมธารัฐใส่หลังรถกระบะ

เพื่อมาร้องขอความเป็นธรรมกับ
ราชการจังหวัดเลยแล้วก็นายอำเภอเมืองเลย
มาถามเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่
ของชุดเฉพาะกิจฝ่ายปกครองเมืองเลยนะครับ
แล้วที่สำคัญก็คือนอกจากการดำเนินคดี
กับเจ็ดคนที่เข้าไปตรวจค้นแล้วทำเขาตาย
ยังไม่คืบหน้าเนี่ยนะมีสองคนที่มามอบตัว

ปรากฏว่าชาวบ้านบอกว่าพยานที่เห็นเหตุการณ์ในคืนวันนั้น
ยังถูกกดดันจากผู้มีอิทธิพลไม่ให้ไปให้ปากคำกับตำรวจ
กลุ่มญาติของในตั้นที่มาวันนี้ใส่เสื้อสีดำกันนะฮะ
นี่นะฮะเขาจะสกรีนแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เมธารัฐจันทร์สว่างวงเล็บตั้นมิตรภาพสิ่งที่ดีมีให้กัน
กับคำว่าผู้ร่วมชะตากรรมแบกโลงศพมาไว้ที่ลานหน้าสารกลางจังหวัดนะฮะ
ก็มีผู้ที่มาพูดคุยกับชาวบ้านที่มานะครับ
ราชการจังหวัดเลยก็มายืนยันบอกว่าที่มีกระแสข่าวว่ามีคนใกล้ชิดอ่า
หวานล้อมพยานที่เห็นเหตุการณ์ไม่ให้ปากคำกับตำรวจ
บอกที่นายอำเภอต้องไปประกันตัวให้กับผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของอำเภออะค่ะ
เวลาที่มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วต้องคดีอาญาก็ต้องไปทำแบบนี้
แต่ยืนยันว่าไม่เคยไปบอกพยานปากสำคัญว่าอย่าไปให้ปากคำกับตำรวจ
ส่วนชุดจับกลุ่มของฝ่ายปกครองเจ็ดคนหลังเกิดเหตุขึ้น
ตอนนี้ก็ให้ยุติปฏิบัติหน้าที่ไปหมดแล้วยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมนะฮะก็คุยกันอยู่สักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ทางครอบครัวทางญาติของ ในตั้นก็ได้แห่โลงศพ
บอกว่าจะกลับมาเอาโรงศพหลังจากที่ได้รับความยุติธรรมในคดีนี้เท่านั้น คือคำตอบของนายอำเภอนะคะเรายังยังไม่เคลียร์ค่ะคือคำตอบที่ได้รับมาคือมันไม่เคลียร์กับคำถามที่เราถามไปอะคือในอำเภอเขาตอบแบบอ้ำอึ้งและตอบอยู่ประโยคเดียวซ้ำๆตอบประโยคเดียวซ้ำๆอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้ญาติคาใจในจุดนี้ค่ะ
คนที่เป็นพยานปากสำคัญบอกว่า

เกิดเหตุขึ้นมีคนใกล้ชิด

ไม่ให้เขาไปให้ปากคำกับตำรวจ
ถ้าจะไปให้ปากคำยังไงขอให้มา

ซึ่งพยานคนนี้เขาไม่ได้ตอบตกลง

เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้
แล้วก็เขาก็อ้างว่ามีนายอำเภอเมืองเลย
ไปหาเขาแล้วก็พูดลักษณะเดียวกัน
อ้างเหตุผลว่าไม่อยากให้กรมการปกครองเสียหาย
แต่เขาก็ไม่ต้องการทำตามที่เจ้าหน้าที่มาบอก
เพราะเจ้าหน้าที่ชุดปกครองเนี่ย
ถือว่าทำรุนแรงเกินไปกับเรื่องนี้
มาตรวจค้นยาเสพติดแล้วทำเขาตาย
เราไปเห็นไปรู้อะไรมาครับผม ก็

แล้วก็การรักษาพยาบาลก็ทำให้มันช้าลงอะไรประมาณนี้

คือเราเราไม่ได้เห็นถึงส่วนที่เขาเข้าไปจับกลุ่ม
ไปทุบตีเราเราไม่เห็นอยู่แล้วตรงนั้น
แต่ว่าเราเห็นไปช่วงที่มันช่วงปลายแล้ว
ใส่กุญแจมือไว้ส่วนหน้าที่ที่ที่ส่วนหน้า
ซึ่งมันทำให้การแทงน้ำเกลือก็ลำบากใส่อุปกรณ์ทางการแพทย์จะลำบาก
ก็ใส่ถึงโรงพยาบาลแล้วกระทั่งกระทั่งมีการร้องขอให้ถอด
ก็ไม่มีอุปกรณ์ในการถอดไม่มีกุญแจถอด ครับ

เอาคำถามจริงว่าน้ำเกลือแทงเข้าไปเพื่อให้มันไปเลี้ยงหัวใจเนอะ
หัวใจและสมองการแทงเท้ากว่าจะไปถึงเนาะ

แต่ว่าเขาใส่เคสนี้เขาใส่ที่เท้าเพราะว่ามือมันใส่ไม่ได้
กุญแจมือที่มันแบบตัดโซ่สั้นมากอะพี่
ก็คือจะให้ผมฉายกี่รอบมันก็เรื่องนี้
ให้ให้ไปผมไปไปเปลี่ยนก็คงไม่เปลี่ยนหรอกครับ
เพราะคุณเปลี่ยนไม่ได้เนอะมันก็เรื่องจริงผมเห็นแค่ตรงนี้จริง

ก็ทางคดีเนี่ยตำรวจสพเมืองเลยบอกว่ายืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมนะฮะ

ตอนนี้รอผลพิสูจน์หลักฐานเรื่องของอาวุธปืนกับวิถีกระสุน
ซึ่งคาดว่าผลจะออกมาภายใน สามสิบถึงสี่สิบห้า วันก็จะสรุปสำนวนคดีได้